เพราะว่าไปพบว่าแต่งกายเป็นคารวาสแล้วก็ไปควงผู้หญิงเดินตลาดนัด
สบายใจเฉิบนะฮะพอตามไปหนีไปแล้วครับไม่อยู่วัดเลยนะฮะ
อนเขวกตำบลตะเคียนทองอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราชธานี
รวมตัวกันที่วัดนิกรประสาทนะฮะช่วงบ่ายของเมื่อวานครับ
เพื่อขับไล่พระครูวินัยวินัยทรสมชาย
เป็นเจ้าอาวาสของวัดให้ออกจากวัดเลย
มีการถือป้ายข้อความแล้วก็ภาพของผู้ชายที่

แต่งชุดสวมหมวกใส่แว่นดำใส่ชุดคารวาสปกติ
ไปเดินกับผู้หญิงที่ตลาดนัดบริเวณ

นะชาวบ้านบอกว่าชายในภาพคือเจ้าอาวาส
แต่งกายเป็นชุดประเวทธรรมดาเป็นคารวาสออกไปเที่ยวตั้งแต่วันที่ยี่สิบกันยายนที่ผ่านมา
แล้วมีคนไปเห็นจำได้ก็ถ่ายภาพมา
ซึ่งตอนนี้เจ้าอาวาส ทางด้านของพระครูวินัยทรสมชายอ้างว่าชายในภาพ
เป็นใครรู้ไหม ฝาแฝด เป็นน้องชายฝาแฝดนะแต่ชาวบ้านบอกไม่เชื่อ ใครคะ
เพราะว่าไปหาข้อมูลมาแล้วฝาแฝดของเจ้าอาวาสเขาเสียชีวิตไปนานแล้ว
มีฝาแฝดจริงแต่ว่าเสียชีวิตไปแล้ว

นายสุรศักดิ์สุธินุ่นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบอกว่า
ปีที่ผ่านมาพระครูพระรูปนี้นะเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
เรื่องของทรัพย์สินภายในวัดก็เอาไปใช้เอง

แล้วก็ค่าซ่อมแซมเมนต่าง
ก็ไม่ยอมที่จะอธิบายชี้แจง
อีกทั้งยังไม่จัดกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา
เช่นเข้าพรรษาออกพรรษาอะไรอย่างนี้
ไม่มีการจัดงานอะไรเลยไม่รับกิจนิมนต์ชาวบ้านด้วย
ไม่ทำอะไรเลยนะฮะชาวบ้านก็ต้องร่วมรวมตัวกันขับไล่พร้อม
ขอให้เจ้าคณะจังหวัดนั้นปลดออกจากตำแหน่ง
แล้วก็สอบสวนเอาผิดทางวินัยส่งด้วย
และจากการตรวจสอบนะที่กุฏิเจ้าอาวาสนะปิดใส่กุญแจ
แล้วเจ้าอาวาสนั้นก็หายไปหลายวันไม่กลับมาที่วัดอีกเลยนะฮะ โอ้โห
คุณเล่นอะไรก็เล่นอย่าเล่นกับศรัทธาคนนะไม่ได้เลย
นี่ไงเขาถือป้ายบอกหมดเวลาแล้วออกไปเลยตั้งแต่วันนี้นะ